เป็นคดีของพริตตี้สาวที่ชื่อว่าเดียเนี่ยนะคะคือเดียบอกว่ามารับงาน
ในช่วงเวลาสิบโมงเช้าของวันถัดไป
ตำรวจนะคะหาหลักฐานเพิ่มเติมเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
นำมาสู่การออกหมายจับคนที่อยู่ในปาร์ตี้หกคน

จากคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสด
จากสภบางบัวทองค่ะเชิญค่ะ
ครับการออกหมายจับทั้งหกคนในบ้านจัดงานปาร์ตี้ในครั้งนี้นะครับ
เนื่องมาจากพริตตี้ที่ชื่อเดีย
ที่ได้เข้ามารับงานบ้านหลังดังกล่าวต่อจากลาลาเบลนะครับ
ได้เข้ามาแจ้งความข้อหาถูกกระทำอาณาจารย์
นำไปสู่การออกหมายจับในครั้งนี้ครับ
พลตำรวจตีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เดินทางมาติดตามความคืบหน้าทางคดีแก๊งปาร์ตี้ย่านบางบัวทองที่สพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
โดยเปิดเผยว่าล่าสุดตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งพยานวัตถุและประจักษ์พยาน
รวมไปถึงหลักฐานที่กองพิสูจน์หลักฐานได้เก็บมาจากบ้านจัดงานปาร์ตี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาครับ
หลังการรวบรวมหลักฐาน วันนี้จึงได้ขออนุมัติหมายสารจังหวัดนนทบุรีออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมดหกรายแล้ว
ได้แก่นายชัยพลพันนาหรือคิว นายนาธีสถิตพงศ์สถาพรหรือตี นางสาวพิกุลทองบุญพาหรือเฟิร์ส
นายกฤษดาโลหิตดีหรือโนบิ นางสาวพัฒนันรักษากุลหรือปีใหม่ และนายโกเศษฤทธิ์นิธิเริกหรือปิงปอง
จำนวนสองข้อหาคือข้อหาซ่องโจรอัตราโทษห้าปีและข้อหาร่วมกระทำอนาจารย์บุคคลอายุสิบห้าปี
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้หญิงอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ซึ่งข้อหานี้มีอัตราโทษสิบปี
โดยขณะนี้สามารถจับกุมได้แล้วสี่รายคือนายชัยพลนายนาทีนางสาวพิกุลทองและนายโกเศษเหลืออีกสองรายคือนางสาวพัฒนันและนายกฤษดาซึ่งชุดสืบสวนกำลังติดตามตัวอยู่
หากการสอบสวนมีการพาดพิงถึงผู้อื่นจะมีการออกหมายจับเพิ่มทั้งหมดครับ
และจะทำการขยายผลเพื่อหาผู้กระทำความผิดต่อไปยืนยันว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในครั้งนี้เป็นไปอย่างตรงไปตรงมาครับ
ถึงแม้จะเป็นคดีอะไรทุกคดีในภาคหนึ่งที่มีหมายจับเราติดตามอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วฮะ
ตรงนี้เราขอเวลาสอบสวนนิดหนึ่งฮะเดี๋ยวสอบสวนทั้งสี่คนเนี่ย
เราจะได้ข้อเท็จจริงทั้งหมด แล้วยังไม่พอถ้าหากพาดพิง
หรือมีบุคคลอื่นที่มากกว่านี้ทางผู้การจังหวัดและก็ทางบางบัวทองเนี่ย
ก็จะดำเนินคดีทั้งหมด นะครับซึ่งขณะนี้ตัวละครเราทราบอยู่แล้ว
แต่เราขอเวลาสอบสวนนี้ว่าเขาก็ทำผิดในในองค์ประกอบ กฎหมายใด
ไม่ต้องห่วงตรงนี้เราเราเราจะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาฮะไม่
พยานทุกคนทุกสายทุกคนทางเจ้าที่ตำรวจยินดีที่จะดูแลเป็นกรณีพิเศษเลยนะฮะ
ผมนะท่านจะต้องท่านจะต้องอยู่ในกรอบนะครับท่านอย่าทำผิดกฎหมาย
สำหรับพยานหลักฐานที่ทำให้สารอนุมัติหมายจับนั่นก็คือกางเกงใน
กางเกงและผ้าห่มซึ่งทั้งสามอย่างมีหลักฐานที่มีเชื้ออสุจิ
แต่ตำรวจยังไม่เปิดเผยว่าเป็นของใคร
มารับงานบ้านหลังดังกล่าวต่อจากลาลาเบล
เข้าแจ้งความร้องทุกข์กรณีถูกกระทำอนาจารย์
พร้อมนำหลักฐานให้กับพนักงานสอบสวนครับ
หากการสอบสวนพบว่ากลุ่มผู้ต้องหามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลาลาเบล
ก็จะประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาน
และตำรวจสนบุคโลเพื่อดำเนินการขั้นตอนต่อไปครับ
จนถึงขณะนี้นะครับก็เป็นเวลากว่าสองชั่วโมงแล้วนะครับ
ที่ทางพนักงานสอบสวนสพบางบัวทอง
ได้สอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสี่ราย
ถ้าหากการสอบสวนนะครับมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไร
ทางทีมข่าวจะรายงานให้ทราบทันทีครับ

รายงานสดจากสพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ

สำหรับหมายจับที่ออกมาล่าสุดหกคนเนี่ยนะคะ
ไปเกี่ยวข้องย้ำนะคะไปเกี่ยวข้องกับพริตตี้สาวที่ชื่อว่าเดีย
ที่มีหลักฐานยืนยันว่าถูกกระทำอนาจารย์ในคืนวันเดียว
แต่ว่าจะมีการออกหมายจับอะไรต่อมาอีกหรือไม่
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
ถ้าเจอหลักฐานอาจจะออกหมายจับคนที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต
ลาลาเบลเพิ่ม ได้ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือ มันก็ก็แยกกันคนละกรณีกันนะ คะ
นี่แหละมันเป็นการสะท้อนความดำมืดในสังคมไทยอย่างหนึ่งด้วยนะ